ไปดูที่จังหวัดปราจินบุรีเขาว่ากันว่าที่นี่เจ้าที่แรงค่ะ
เจ้าที่บอกว่าอยากจะมาอยู่ด้วยมาเข้าฝันชาวบ้านก็เลยต้องทำศาลให้ไงคะ
อุ้ยเจ้าที่ เจ้าที่เพียบเลย นี่เจ้าที่เหรอ

เจ้าทูอยู่นี่แหละอยู่กันหลายตัวเลย
ไม่ต้องแปลกใจทำไมเจ้าทุยอยู่เยอะแยะ
ก็เพราะว่าบ้านของคุณอภิรวีบุตรดีเนี่ยเขาเลี้ยงควายเอาไว้ยี่สิบเจ็ดตัว
ไม่ยอมกินย่ามา เจ็ดถึงเก้า วันแหละ
ไม่กินข้าวมันไม่กินย่ามานานขนาดนี้ไม่ตายฮะ

เนี่ยเจ้าของบ้านคุณอภิรวีกับสามีก็เป็นห่วงเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมควายตัวนี้มันไม่ยอมกินหญ้า ครับ
เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าสามีของเธอเนี่ยนะคะฝันเห็นผู้หญิงแต่งตัวสวยแล้วก็มีเด็กหญิงด้วย
บอกว่าอยากมีบ้านอยู่อยากอยู่ที่นี่ซึ่งพื้นที่นี้เรียกว่าทุ่งพญาหาร
จากนั้นคุณอภิรวีกับสามีก็ไปหาหมอดูไปมาห้าหมอนะคะไปพบพระอีกสองรูป
แล้วก็ชาวบ้านอีกสามคนพูดตรงกันเลยค่ะว่าถ้าฝันแบบนี้นะต้องทำสารให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุ่งพญาหารแล้ว
นี่ทำจริงนะเนี่ย ก็ทำให้เลยค่ะ อาจจะไม่ได้สวยงามนักแต่ก็เอาเป็นสารที่เราพอเห็นได้นะ
ทำสารขึ้นมาให้แบบนี้จากที่ควายตัวดังกล่าวไม่ยอมกินหญ้า ปรากฏว่ากลับมากินได้ตามปกติแล้ว มันเป็นยังไง
โอ้โหทีนี้เจริญเลยเจริญอาหารเลย กินอร่อยเลย
ญาติญาติกับชาวบ้านพอรู้ข่าวดังนั้นก็มาสิคะมาที่ศาลแห่งนี้มาไหว้ขอพรกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุ่งพญาหาร
ครับแล้วไงบ้างจุดทูปค่ะตามระเบียบประเพณีปฏิบัติเลย
การขอโชคขอลาบจะต้องมีการจุดทูปเสียงทาย
จัดไป แล้วมันออกมาลักษณะคล้ายกันอยู่เหมือนกัน
คือมันอาจจะชัดแต่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ากล้องมันสั่นไง
พอมันสั่นปุ๊บมันจะเกิดอาการตาไม่ค่อยดีแล้ว
อ๋อ มันจะไม่โฟกัส ถือว่ายังผ่านอยู่ให้ผ่านแบบ
ห้าสิบห้าสิบ โอเค คุณเป็นคนให้คะแนนให้เกณฑ์เหรอคะเนี่ย